ท่านผู้ชมครับมีเรื่องของผู้ที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์เรื่องของโควิดสิบเก้า ค่ะ
ที่เราได้เห็นข่าวกันมาหลายวันนะครับ
วันนี้มีคุณลุงคนหนึ่งคุณลุงเนี่ยท่านผู้ชมครับ
อยากให้ท่านไปเห็นภาพของคุณลุงเหลือเกิน นะ ค่ะ
คุณลุงชื่อลุงตุ่มอายุหกสิบเจ็ดปีนะครับ
อยู่ในพื้นที่กรุงเทพเนี่ยแหละฮะท่านผู้ชมครับ
นี่คือภาพของลุงตุ่มนะฮะ
ตุ่มก็ป่วยเป็นอาการลักษณะเหมือนกับเท้าแสนปม

คุณบินบรรลือฤทธิ์ไปให้ความช่วยเหลือนะครับหลังจากที่ทราบข่าว
คือปัญหาเนี่ยทางน้องสาวบอกว่าพี่ชายก็ลำบากนั่นแหละนะครับ
ลงทะเบียนเอาไว้เรื่องของเราชนะแล้วทีนี้ต้องยืนยันตัวตนผ่านทางแอปเป่าตังค์ด้วย
ค่ะต้องสแกนใบหน้าค่ะแล้วสแกนไม่ได้
สแกนยังไงก็ไม่ผ่าน ยืนยันสิทธิ์อะไรพวกนี้ก็ไม่ได้นะครับ
ก็เลยโพสต์เรื่องราวของคุณลุงตุ่มไปนะฮะ
นี่พี่บินก็ไปช่วยถึงบ้านเลยนะครับท่านผู้ชมครับ
นายนิมิตรศาสตรินหรือว่าลุงตุ่มวัยหกสิบเจ็ดปีนะครับทุกผู้ชมครับ
ก็อยู่ตัวคนเดียวฮะอยู่ตัวคนเดียวมาตั้งแต่เกิดแล้วนะครับ
แล้วก็เป็นโรคเท้าแสนปมมาตั้งแต่เกิดด้วยนะครับ
เมื่อก่อนก็เด็กก็มีพ่อแม่ดูแลพอโตขึ้นมาก็แยกไปอยู่คนเดียวนะครับ
แต่ล่าสุดน้องสาวรับมาดูแลทุกวันนี้อาศัยข้าววัดกิน
ก็คือวัดปากน้ำพาศรีเจริญแต่ตอนนี้ร่างกายเนี่ยแย่เหลือเกิน
นอกจากโรคเท้าแสนปมที่เป็นตั้งแต่เกิดนะครับ
ตอนนี้ตาก็มองไม่ค่อยเห็นนะฮะแล้วก็มาเจอเรื่องของสแกนหน้าไม่ผ่านนะฮะ
ของโครงการเราชนะเนี่ยทีนี้ก็ยิ่งลำบากใหญ่ไม่มีเงินใช้
นี่เท้าคือเป็นทั้งตัวจริงนะฮะ นี่วันนี้ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีเราลงพื้นที่ไปนะครับทุกผู้ชมครับ ใช่ค่ะ
เพราะว่าทราบข่าวของคุณลุงตุ่มนะฮะได้เจอน้องสาวที่ดูแลอยู่นะครับ
คือน้องสาวเองก็ลำบากตอนนี้ก็ขาดรายได้เหมือนกันจากโควิดสิบเก้า ค่ะ
มีปัญหาเหมือนกันขายอาหารตามสั่งไม่ค่อยได้นะครับ
สามีของน้องสาวลุงตุ่มก็ป่วยนะต้องฟอกไตวันเว้นวัน
กลายเป็นว่าเธอเนี่ยต้องดูแลคนป่วยสองชีวิต
แต่ล่าสุดพี่บินบรือฤทธิ์มาช่วยแล้วนะ
อบเงินช่วยเหลือลุงตุ่มเอาไว้สองหมื่นบาทนะครับ
วันนี้ผู้สื่อข่าวของเราที่ไปที่บ้านลุงตุ่มเนี่ยนะฮะ
ก็อยู่ที่ถนนเทิดไทยเขตภาษีเจริญนะครับ
เป็นบ้านของน้องสาวนะ อยู่ตรงนี้นะฮะอยู่กับน้องสาวนะครับ

น้องสาวของลุงบอกว่าพี่ชายป่วยเป็นโรคเท้าแสนปมตั้งแต่เกิดนะครับ
รักษายังไงก็ไม่หายนะฮะแต่ไม่ได้เป็นโรคติดต่อไม่ได้เป็นอันตราย

นี่ลุงตุ่มแกนั่งอยู่อย่างนี้นะฮะท่านผู้ชมครับ
คือพี่ชายเนี่ยก่อนหน้านี้ก็ใช้ชีวิตตามปกตินะแต่พออายุมากขึ้นนะครับ
เริ่มวัยชราร่างกายอ่อนแอทีนี้ตาก็มองไม่ค่อยเห็นแล้ว
หูก็ไม่ค่อยได้ยินปัจจุบันอายุหกสิบเจ็ดปีนะครับ
ก่อนหน้านี้พี่ชายอยู่คนเดียวอยู่ห้องแถวตามลำพังแถววัดระคัง
ทำอาชีพขายอาหารปลาขายพวงกุญแจอยู่ที่วัดระคัง
ก็เป็นรายได้หาเลี้ยงตัวเองไปวัน ค่ะ
ปีก่อนนะวัดระคังประกาศห้ามขายของบวกกับลุงแกก็ไปหกล้มในห้องน้ำ
ก็เลยบาดเจ็บอีกนะฮะร่างกายก็อ่อนแอไม่แข็งแรง
น้องสาวจึงตัดสินใจพามาอยู่ด้วยนะครับก็ดูแลมาสามปี
ทีนี้ช่วงนี้ รัฐบาลประกาศให้ลงทะเบียนเราชนะรับเงินเยียวยานะฮะ
เธอก็ลงทะเบียนให้พี่ชายทำทุกขั้นตอนผ่านหมด
แต่พอถึงขั้นตอนต้องสแกนใบหน้าสแกนไม่ผ่าน อืม
ก็อาจจะเป็นเพราะเรื่องของ หน้าตารูปร่างอะไรประมาณอย่างนี้นะฮะ
คือก็ไม่รู้ล่ะมันสแกนไม่ผ่าน จึงตัดสินใจโพสต์เรื่องราวของพี่ชาย
ไปที่เพจของคุณบินบรรลือฤทธิ์ เมื่อวานนี้คุณบินมาที่บ้านเลยนะฮะ
น้องสาวบอกทีแรกไม่อยากจะเชื่อว่าอุ้ยคุณบินจริงอะ
เนี่ยมาช่วยนะฮะให้เงินสดไว้ห้าพันแล้วโอนเงินเข้าบัญชีมาหนึ่ง
พันบาทรวมเป็นสองหมื่นบาทนี่นะฮะเดี๋ยวฟังนะครับ
อันนี้ลูกสาวเอาไปลงเพราะว่าเขาบอกว่าไปสแกนของชันเอกเราชนะไม่ผ่าน
ใช่ไหมเพราะว่าใบหน้าเขาไม่ให้ไม่ให้เสร็จก็เลยเอาไปลงไปลง
แต่ว่าขอความช่วยเหลือว่าแม่ทำงานคนเดียวต้องดูพ่อดูลุงสงสาร
แม่ขายของบางวันก็ขายไม่ได้อันนี้ทีมทีมบินอะเขาคงจะเห็น
เห็นเข้าเขาก็เลยสืบดูว่าอะไรเป็นอะไรเขาก็เลยส่งคนมาดูแล้ว
ตัวเขาก็มาเราคิดว่าให้เขาสแกนใบหน้าได้มีเงินเราชนะมา
มาเจอจุนตัวเขาเองแล้วก็เขามีเงินเดือนอยู่พันสี่ค่ะ
ค่าพิการค่าอะไรเดือดร้อนไหมก็ไม่ได้เดือดร้อนมากมายขนาดนั้น
เพียงแต่ว่าเราเหนื่อยแค่นั้นเอง ต้องซื้อแพมเพิร์ตให้เขาใช้ต้อง
ให้ลุงไปนั่งแท็กซี่ไปกลับวันเว้นวันเพราะต้องฟอกไตอาทิตย์ละสามครั้ง
ลุงนะฮะนี่ครับคุณลุงครับคือตรงตรงใบหน้าเนี่ยก้อนเนื้อมันงอก
มาแบบมันใหญ่มากนะฮะ
คุณลุงบอกว่าดีใจนะครับที่
คุณบินมาช่วยแล้วจำคุณบินได้นะครับ
เพราะเคยเห็นคุณบินทางโทรทัศน์นี่นะฮะ
คุณบินก็มอบเงินสดไว้ให้ห้าหมื่นบาทห้าพันบาท

เพื่อจะได้เอาไว้ดูแลคุณลุง
นี่นะคะเป็นกำลังใจให้คุณลุงนะคะเลขบัญชีขึ้นให้หน้าจอสักครู่หนึ่งนะคะ ก็ถ้าใครอยากดูเพิ่มเติมเดี๋ยวเข้าไป
เพจไทยรัฐนิวโชว์กันแล้วกันนะฮะเรื่องของเลขบัญชีนะครับเผื่อช่วยเหลือคุณลุงนะครับ